เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ วันนี้ขอลุกขึ้นอภิปรายสรุป
ในการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกรวมถึงการพูดคุยถึงวิสัยทัศน์
ของคนที่ถูกนำเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
ของประเทศไทยครับท่านประธาน เป็นเกียรติอย่างยิ่งสูงสุดในชีวิตผมนะครับ
ที่ได้รับการเสนอจากเพื่อนสมาชิกให้มีการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี
คนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ผมจะใช้เวลาในการ อภิปรายสรุป
และพูดถึงวิสัยทัศน์ภายในการนำของรัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่า
พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก่อนอื่นก็ต้องมาพูดคุยกันใน สองสาม ประเด็นครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่จะพูดคุยกับสมาชิกรัฐสภาที่อยู่ที่นี่
รวมถึงประชาชนที่อยู่ทางบ้านก็คืออะไรคือคำว่าวิสัยทัศน์
อะไรคือนิยามของสิ่งนั้น แตกต่างจากยุทธศาสตร์
แตกต่างจากนโยบายอย่างไร และประเด็นที่สอง
คนที่เป็นผู้นำที่ดีต้องรู้ครับว่ากำลังสื่อสารอยู่กับใครที่ไหน
ในเรื่องการสื่อสารวิสัยทัศน์นั้น
สำหรับผมแล้วนิยามของคำว่าวิสัยทัศน์
คือการกำหนดเป้าหมายให้ชัดครับ
เพื่อที่จะให้องคาพยพต่างๆเดินไปสู่เป้าหมายนั้น
เข้าใจว่าเป้าหมายนั้นมีโอกาสอะไร
และมีความท้าทายอะไรที่เรารอเราอยู่ในฐานะรัฐบาล
ในขณะเดียวกันเรามองกลับมาที่ตัวเราเองครับ
ว่าจุดแข็งของประเทศเราจุดอ่อนของประเทศเรา
มีอะไรบ้างและจะใช้วิธีการอย่างไร
ยุทธศาสตร์ยังไงยุทธวิธียังไง
การปฏิบัติยังไงให้ไปถึงเป้าหมายที่ได้กำหนดนั้น
ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ห่างจากวันที่พี่น้องประชาชนลงมา
ลงมติเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นเวลา สอง เดือน
ผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนได้เห็นวิสัยทัศน์ของผม
ผ่านการดีเบตซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผ่านการพูดคุยวิสัยทัศน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่จะทำให้ ปากท้องดีเศรษฐกิจดี
เป้าหมายในการที่จะทำให้ประเทศไทย สามารถที่จะข้ามก้าวข้าม
การที่เป็นประเทศรายได้ปานกลางมามากกว่า สามสิบห้า ปี ทำให้
ทำยังไงให้เศรษฐกิจโตด้วยและลดความเหลื่อมล้ำไปในทางไปในวิธีเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองดีที่พูดคุยกันถึงเรื่องการแก้รัฐธรรมนูล
ผมได้พูดให้พี่น้องประชาชนฟังบ่อยเวลาเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา
ไม่ว่าจะการพูดทำให้มีอนาคตในการปฏิรูปเรื่องของการศึกษา
ทำยังไงให้การศึกษาของเราดีขึ้นคืนครูให้ห้องเรียน ทำอย่างไร
ให้เปลี่ยนจากเรียนมากได้น้อยให้เป็นเรียนเน้นได้มาก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะสื่อสารในวันนี้
ไม่ใช่จำเป็นที่จะต้องสื่อสารกับพี่น้องประชาชนที่อยู่นอกสภาอีกต่อไป
เราจะต้องสื่อสารกับคนที่อยู่ในสภาที่นี่ สองร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
แล้วก็ต้องสื่อสารตรงๆไปกับท่านวุฒิสภานะครับ
ว่าจริงๆแล้วหลังจากที่ผมได้ฟังการอภิปราย
หลังจากที่ผมได้ทำงานกับพวกท่านมาตลอด สี่ ปี
ผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับ
ผมก็ได้แสดงวิสัยทัศน์หลาย ๆ ครั้งตั้งแต่การทำงานร่วมกันของพวกเราในครั้งแรก
ผมยังจำได้ครับเป็นการพูดคุยถึงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการเกษตร
วิสัยทัศน์ที่เรียกว่ากระดุมห้าเม็ด
ผ่านการประชุมรัฐสภาร่วมเรื่องของการแถลงนโยบายเมื่อ สี่ ปีก่อน
ณตอนนั้นก็มีเพื่อนวุฒิสภาหลายท่านนะครับเดินมาหาผม
แล้วก็บอกว่าวิสัยทัศน์ในการกระจายที่ดินออก
เพื่อที่จะมาบริหารจัดการให้หนี้สินเกษตรกรดีขึ้น
และสุดท้ายสามารถที่จะเพิ่มมูลค่า
และเอาเครื่องจากการเกษตรมาเพิ่มขึ้น
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเรามีอะไรที่เหมือนกันและใกล้เคียงกัน
หลายท่านก็มีโอกาสได้ทำงานกับผมมาก่อน
ในสมัยที่ยังอยู่กระทรวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพาณิชย์นะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรสิ่งแวดล้อม
หลายท่านก็มีโอกาสได้พบได้เจอกันมาก่อนที่จะมาพูดคุยกันที่สภานี้
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันของพวกเราในสมาชิกรัฐสภา
การที่จะช่วยทำให้ปัญหาสังคมดีขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรบ อุ้มหายป้องกันการอุ้มหายและซ้อมทรมาน
ที่เป็นการร่วมมือของพวกเราทั้งสองสภาสภา
ล่างไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
เสนอขึ้นไปมีการตั้งกรรมาธิการร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในการการแก้รัฐธรรมนูล
ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาแม้กระทั่งเรื่องการเสนอการแก้ไข
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ผมก็ยังจำได้ว่ามีเพื่อนๆวุฒิสภาลุกขึ้นอภิปราย
และตอนนั้นปิดชีวิตตัวเองถึง หกสิบสาม คน
แต่ตอนนี้งดออกเสียงไม่ได้แล้วนะครับ
ปิดสวิตช์ตัวเองไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้
ถ้าการที่จะเป็นทำให้การเลือกตั้งเลือกนายกรัฐมนตรีไปต่อได้
งดออกเสียงไม่ถือว่าเป็นการปิดชีวิตตัวเองครับ
แต่ว่าเป็นการที่ไม่สามารถที่จะทำให้การเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ไปต่อได้
แต่ก็แสดงให้เห็นครับว่าจริงๆแล้วก็เราก็มีอะไรเหมือนกัน
มากกว่าความแตกต่างที่เราอาจจะเห็นต่างกันในหลายเรื่อง
เราพูดกันเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเราพูดกันเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
เราพูดกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการดูแลผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศในเรื่องของการต่างประเทศ

เรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราเคยพูดคุยกันมาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ถ้ามานึกถึงตอนนี้
เรามีอะไรที่เหมือนกันมากกว่าสิ่งที่เราแตกต่างกัน
แล้วหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านได้พยายามมาตลอด
ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ท่านเป็นอดีตข้าราชการ
ไม่ว่าท่านจะทำอยู่ในช่วงที่ท่านเป็นสนช.
จนมาถึงปัจจุบันผมคิดว่าวันนี้เป็นประตู แห่งโอกาส
ที่เราจะสามารถทำงานร่วมกันภายภายใต้รัฐบาลชุดต่อไป
ในการแก้ปัญหาที่ท่านต้องการจะแก้มาตลอด
และความท้าทายใหม่ที่กำลังเข้ามาสู่ประเทศไทย
ที่เราจะต้องแก้ร่วมกันต่อไป

ผมทราบดีว่าท่านยังมีความคลางแคลงใจในตัวผม
และวันนี้ก็แสดงให้เห็นให้ชัดว่า
น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบาย

เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นส่วนใหญ่
ซึ่งตรงนี้ผมอยากจะเรียนท่านอย่างนี้ครับ

ผมคิดว่าเป้าหมายของพวกเราทั้งสภาเหมือนกัน
เพียงแต่วิธีในการที่จะประเมิน
และวิธีในการที่จะเข้าถึงเป้าหมายนั้นต่างกัน
ในมุมมองของผมแล้วการที่จะทำให้เป้าหมายที่พวกเราเห็นตรงกัน

ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อยู่คู่กับประเทศไทย
ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้น
ต้องไม่อนุญาตให้ใคร
ใช้ สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเครื่องมือ
ในการโจมตีกันทางการเมือง
ผมถึงอยากจะชวนทุกท่านครับมองกัน ยาวๆไม่ใช่แค่วันนี้อย่างเดียว
กลับไปในอดีตด้วยมองถึงวันปัจจุบันด้วยและมองไปถึงอนาคตครับ
ว่าถ้าเกิดเรานับถึงย้อนหลังกลับไปถึงปี สองพันห้า
เป็นหมุดหมายสำคัญเหลือเกินครับในฐานะจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งในสังคมไทย
เราจะเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองของคนบางกลุ่มมาตั้งแต่เวลานั้น
เพื่อล้มรัฐบาลเลือกตั้งถึงสองครั้งสองครา
กลุ่มคนที่มีผลประโยชน์ส่วนตนและไม่มีเครดิตทางสังคม
ต้องดึงสถาบันมาอ้างอิงเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเมืองหรือกลุ่มธุรกิจ
มันไม่ใช่พวกเราหรอกครับที่ผูกสถานการณ์มาจนถึงปัจจุบันในวันนี้
และต้องให้คนรุ่นใหม่ต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่พวกเราพยายามผูกกัน
จนมาถึงปัจจุบันครับ มีหลายกลุ่ม หลาย พวกนะครับที่ต้องการจะสกัดกั้นไม่ให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ต้องการให้รัฐบาลเสียงข้างมากตั้งรัฐบาลได้ เพราะเขากำลังจะเสียผลประโยชน์
ไม่ว่าจะเป็นสัมประธานไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ทางธุรกิจ
ก็จงใจที่จะดึงสถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้ปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง
แล้วก็จะมาเป็นคู่ตรงข้ามกับการลงคะแนนเสียงของประชาชนในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
วันนี้ผมถึงอยากที่จะเชิญชวนวิญญูชนครับให้มีสติไต่ตองให้ดีว่าการทำเช่นนี้มีราคาและมีต้นทุนอย่างไรกับสังคม
ท่านประธานครับ ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีใครชูคำขวัญเราจะสู้เพื่อในหลวงเพื่อโค่นล้มรัฐบาล
ถ้าไม่มีใครอิงแอบสถาบันเพื่อก่อรัฐประหาร ถ้าไม่มีใครเอาเรื่องล้มล้างสถาบันมาปลุกปั่นทางการเมือง ให้คนเกลียดชังกันเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง
ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่
อย่างมีวุฒิภาวะแก้ปัญหาที่ต้นต่อ
ด้วยการยุติการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นประเด็นการเมือง
แล้วหากุศโลบายครับเพื่อที่จะพัฒนารักษาไว้
ซึ่งความสัมพันธ์อันดีระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน
ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป จัดวางพระราชฐานะ จัดวางพระราชอำนาจให้เหมาะสมสอดคล้องกับสังคมประชาธิปไตยสมัยใหม่ทำแบบนี้ครับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เรารักถึงจะดำรงอยู่ได้อย่างสง่างามในสังคมไทย
สุดท้ายนี้ครับท่านประธาน ผมอยากจะขอเสนอตัวเอง
ให้เป็นฉันทามติใหม่สำหรับความปกติใหม่

เมื่อสิ่งใหม่เกิดขึ้นย่อมถูกต่อต้านจากสิ่งเก่า
แต่สุดท้ายผมเชื่อว่าสังคมไทย
จะหาจุดลงตัวได้
เป็นจุดลงตัวที่ไม่มีใครได้ทั้งหมด

เหมือนอย่างที่เราพูดคุยกันในวันนี้
เป็นจุดลงตัวที่เรายอมรับร่วมกันได้
แม้จะไม่เห็นตรงกันทุกเรื่อง

เราต้องสร้างสังคมไทย
ให้พร้อมรับความแตกต่างหลากหลาย
ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างหลากหลายทางเพศ

รวมถึงความคิดทางการเมือง
และนี่คือก้าวที่สำคัญของสังคมไทย

ที่เป็นเรื่องของขบวนการจัดการความขัดแย้ง
ด้วยกระบวนการทางประชาธิปไตย

ไม่ได้แปลว่าทุกคนในสังคม

ทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
แต่ฉันธามติใหม่ที่เรากำลังจะสร้างร่วมกัน
คือการยึดถือกระบวนการที่เป็นธรรมในการตัดสินใจ

เราควรนำเรื่องที่ผู้คนเห็นแตกต่างกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิรูปกองทัพ
การยกเลิกการผูกขาดทางเศรษฐกิจ

การเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด

มาหาข้อยุติร่วมกัน

ที่ไม่ใช่เป็นการประทะกันบนท้องถนน

ในการแสดงออกและทำให้เรามีระบบนิติรัฐ
มีระบบกฎหมายที่ดีมีกระบวนการยุติธรรม

ทำให้การคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน
เจ้าของประเทศเป็นเป้าหมายหลักของรัฐ
และความมั่นคงของชาตินั่นก็คือความมั่นคงของประชาชน
ไม่ใช่มองประชาชนเป็นศัตรูของชาติ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับ
สิ่งที่เรากำลังจะร่วมกันทำต่อไปนี้
ไม่ใช่การลงมติเลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ไม่ใช่การลงมติเลือกพรรคก้าวไกล
แต่คือการเลือกยืนยันหลักการประชาธิปไตยในระบบกลไกหลัก
ในการตัดสินใจร่วมของสังคม

แต่เป็นการเลือกให้โอกาสกับประเทศไทย
คืนความปกติให้กับการเมืองไทย
ให้สามารถที่จะบอกว่าฉันทามติที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ตัดสินใจแล้วนั้น
คือการตัดสินประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
ที่ผมไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว
ต้องอาศัยการตัดสินใจของสมาชิกรัฐสภาที่ยึดหลักการ
กล้าหาญและเห็นแก่อนาคตของชาติที่มีประชาชนเป็นหัวใจ

อย่าให้ความคลางแคลงใจที่ท่านมีต่อผม
ขวางกั้นประเทศไทยไม่ให้เดินต่อตามเสียงและเจตนารมณ์อันแรงกล้าของประชาชน
ขอให้การตัดสินใจของท่านนั้นสะท้อนในความหวังของประชาชนและความหวังของตัวท่านเอง